ท้ายก็จับได้สำหรับโจรอุ้มหมาสองสามีภรรยาที่เป็นโจรอุ้มหมาเข้าไป
ทำทีเป็นซื้อคงซื้อของแล้วไปขโมยของเขานะ
วายแบบนี้ชาวบ้านโอ้โหอยากรุมประชาธรรมนะคุณผู้ชม
อดรนทนไม่ไหวจะมาขโมยของทำไมนะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านกรูเข้าไปรุมประชาธรรม
นายอภิชาติบุญเรืองผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์
ตำรวจเข้าไปห้ามปรามเข้าไปล็อกไปล้อมเอาไว้เลยนะฮะ
แล้วก็รีบนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถออกไป
หลังตำรวจสพเมืองปฐุมธานีนำตัวในอภิชาติแล้วก็นางทิยาตาบุญเรือง
เป็นสองสามีภรรยาเขาเป็นเรียกว่าถูกเรียกว่าโจรอุ้มหมา
คือเขาจะอุ้มหมาไปด้วยแล้วก็ออกตะเวนลักทรัพย์ตามร้านต่าง
จับกลุ่มได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บริเวณร้านขายอุปกรณ์การเกษตรที่ทั้งคู่ไปก่อเหตุลักษัพได้
ได้ทรัพย์สินไปทั้งหมดประมาณสี่แสนบาทเมื่อวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมา
ตำรวจก็นำตัวนางทิยาตาเนี่ยไปชี้จุดที่บริเวณหน้าร้านที่เจ้าตัวเนี่ยไปซื้อไม้กวาด
จากนั้นก็จ่ายเงินให้กับนางรสสุคลวิมูลชาติที่เป็นผู้เสียหาย
แล้วก็เดินออกไปขึ้นรถที่บริเวณหน้าร้านขับรถไปสักประมาณสองร้อยเมตร
จากนั้นนายอภิชาติก็เดินกลับมาที่ร้านแล้วก็ไปสั่งซื้อตะข่ายพลาสติก
พร้อมกับยืนรอที่โต๊ะที่นางรสสุคนเก็บทรัพย์สินเอาไว้
อาศัยช่วงที่นางรถสุคลเจ้าของร้านตัดตะข่ายพลาสติกให้อยู่
หยิบกระเป๋าเงินพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อร้านสะดวกซื้อก่อนไปซื้อของก่อน
แล้วจะกลับมาแต่สุดท้ายก็ไม่กลับมา
กระทั่งเจ้าของร้านเริ่มผิดสังเกตแล้วเริ่มดูข้าวของ
ข้าวของหายไปหมดเลยนะฮะประกอบเป็นทองคำยี่สิบบาทเงินสดสามหมื่นบาท
พระเลี่ยมทองที่ถูกนายอภิชาติเอาไปด้วยนะฮะเบ็ดเสร็จแล้วก็สี่
นตำรวจใช้เวลาประมาณสิบนาทีให้ผู้ต้องหาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งขณะที่จุดนี้นางรสสุคนตะโกนด่าทอผู้ต้องหาด้วยความแบบโกรธแค้น
ด้วยอารมณ์ที่โกรธมากขณะที่ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็กรูเข้าไปรุมประชาธรรม
ตำรวจก็ต้องหยุดการทำแผนแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถทันทีนะครับ
สุดท้ายก็จับได้สำหรับโจรอุ้มหมาทั้งสองคนนะครับ